เชิญครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
กับผมนายสลันวุฒิสลันเกต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดอุตรดิตถ์ในฐานะหัวหน้าพักเพื่อ จุดจุดจุด
และวันนี้กับผมต้องกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกเสรีไตรมีเวช
ที่ท่านได้เห็นความสำคัญของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
เห็นแก่ประโยชน์ประเทศชาติและประชาชน ท่านจึงได้เจียดเวลาให้ผมมา สามสิบ นาที
และจริงก็ยังมีเวลาเหลือแต่ว่าผมอาจจะไม่ใช้สิทธิ์นั้น
เพราะจะพยายามเคารพเวลาที่ได้รับอย่างเต็มที่ ผมอยากจะกราบเรียนผ่านไปถึงท่านนายกว่า
เรื่องพลังงานนั้นเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าพลังงานเนี่ยมันโคตรแพง ไม่ใช่แพงธรรมดา
เมื่อพลังงานโคตรแพงแล้วเนี่ยมันทำให้สินค้าทุกอย่างแพงไปหมด ประชาชนเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส
ผมกำลังจะบอกกับท่านนายกว่าท่านนายกต้องรับผิดชอบ ท่านจะรับผิดชอบยังไงเดี๋ยวฟังสรัญวุฒิอภิปราย
แล้วถ้าท่านนายกกล้ากล้าทุบโต๊ะนะครับ ผมมั่นใจเลยครับ
ท่านจะเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งแผ่นดินไม่เชื่อตามผมมา
สิ่งที่ผมรับไม่ได้ก็คือวันนี้ พวกนายทุนใหญ่ที่เป็นพลังงานทั้งหลายแหล่
บริษัทปตจุดจุดจุด ตัวดีเลย ผูกขาดทุกอย่าง ผูกขาดสัมปทานรัฐ
แล้วก็มีทุกอย่างที่จะเอาเปรียบ ทุกคน แล้วก็โอ้อวดว่าตัวเองเนี่ย
โอ้โหมีความสามารถขยายเติบโต แต่กราบเรียนนะครับ
บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน วันนี้ด้วยนโยบายที่นายกจะตั้งใจหรือไม่
จะเกิดความผิดพลาดอย่างไรผมไม่ทราบ แต่ทั้งหมดนี้ทำให้ประชาชนต้องแบกรับ
เป็นธาตุของในทุนโรงกันน้ำมันเหล่านี้ และวันนี้สูบเลือดสูบเนื้อประชาชน
จะสิ้นเนื้อประนาตัวกันอยู่แล้ว คนไทยทั้งแผ่นดินจะอยู่ไม่ได้
พี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือว่า
วันนี้นอกจากของแพงคนไทยหนี้ท่วมทั้งแผ่นดิน
เศรษฐกิจพังพินาศก็มาจากนี่แหละครับ
ค่าเชื้อเพลิงแพง เกิดเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยปรับสูงขึ้น
เงินไหลออกนี่คือประเด็นที่ซ้ำเติมเศรษฐกิจ
ทำให้คนจนที่ลำบากอยู่แล้วต้องลำบากยิ่งขึ้นทั้งสิ้น
ผมอยากจะฝากไปถึงท่านนายกว่าที่ว่ามาเนี่ย
มีอะไรที่อยากจะแนะนำนายกผมบอกได้เลยนะครับ
มันมีสมุทัยนะครับ เหตุแห่งทุกข์อยู่ตรงไหนนายกรู้ไหม
เหตุแห่งทุกข์ก็เพราะว่าท่านนายกเนี่ยไปปล่อยให้ราคาก๊าซและน้ำมันอะ
มันลอยตัว ผมมีหลักฐานนะครับเดี๋ยวค่อยแฉ ประการที่สอง
ปล่อยให้โรงกันสามารถโกงเงินประชาชนโดยตั้งนโยบาย
เขาเรียกว่ากลั่นทิพย์ของเนี่ยกันในเมืองไทย
แต่โกหกว่าไปกันที่โน่นที่นี่มันไส้เดี๋ยวหลักฐานแฉหมดครับ
ประเด็นที่สามนะครับท่านปล่อยให้บริษัทปอทจุดจุดจุด
ผูกขาดการใช้ก๊าซ ซึ่งคนไทยในครัวเรือนหรือในประเทศไทยที่ต้องใช้นั้น
สามารถใช้การ์ดราคาถูกได้ไอ้หมอนี่ไปผูกขาดเหมาเกลี้ยง
เอาไปทำปิโตเคมี แต่ปล่อยคนไทยต้องไปซื้อในราคาที่โกงทิพย์
โกหกว่านำเข้าแพงอีกหลายเท่าตัวเดี๋ยวดูหลักฐานของผมนะครับ
ผมขอเพิ่มเริ่มชาร์ตแรกเลย ท่านดูนะครับ
คนที่ทำให้การ์ดลอยตัวแล้วทำให้จากราคาสิบบาท
กลายเป็น ยี่สิบห้า บาทในบัตรตน ชื่อประยุทธ์จันโอชา
หล่อมากนะครับคนนี้พี่น้องดูนะครับ
และเขาอนุมัติในวันที่สิบห้าธันวาปีห้าเจ็ด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปเนี่ย
ราคาการ์ดบิดเบือนไปหมด เป็นไปได้ยังไงครับ
ของคนไทยทั้งแผ่นดิน แต่ต้องไปซื้อในราคาที่ไปนำเข้าจากต่างประเทศ
แล้วก็ไปแยกค้าที่ต่างประเทศทั้งที่มันแยกที่ประเทศไทย
เดี๋ยวหลักฐานโชว์ครับ ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ
ต้องกลับขอบคุณท่านอาจารย์จิรยุห่วงทรัพย์นะครับ ถึงแม้จะอยู่คนละพรรค
แต่อุดมการเดียวกัน และดูก๊าซหุงต้มไทยนะครับ
มาเลแหล่งเดียวกันนะครับ กลั่นแบบเดียวกันแยกแบบเดียวกัน
มันเกิดอะไรขึ้นพี่น้องคนไทยเอ้ย ดูสิครับของคนไทยเนี่ย
ราคายี่สิบห้าบาท เห็นไหมครับ ของมาเลสิบห้าบาท
นี่ผมเอาตัวเลขกลมๆก่อนนะครับ ดูนะครับถ้าเป็นถังสามร้อยเจ็ดสิบแปดกับสองร้อยสามสิบห้ามันต่างกันลิบลับ
เพราะอะไร มันแหล่งเดียวกันนี่ทำไมราคาถึงแตกต่าง
ขณะที่มาเลนะครับรัฐไม่ต้องอุ้มนะครับไม่มีกองทุนน้ำมันมาอุ้ม
แต่พี่ไทยนะครับต้องเอากองทุนน้ำมันไปเจียด
แทนที่จะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแบกหลังแอ่นกลายเป็นห้าร้อยต่อถังครับ
พี่น้องเอ้ยคนไทยเคยรู้ไหมว่านี่คือการโกงบ้านกินเมือง
อย่างน่าเกลียดที่สุด ครับผมขอชาร์จต่อไปเลยครับ
เวลาผมมีน้อยมากเลยต้องเร็วหน่อยกลับ
ประธานอภัยพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินด้วยนะครับ
นี่คือชะตาคำของนักรบพันดุชื่อสลันวุฒิสลันเกต
เวลาจะอภิปรายแต่ละครั้งนี่มันเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสครับ
ดูการกันทิพย์นะครับค่ากันทิพย์เนี่ยมีเยอะแยะไปหมดผมไม่อ่านนะฮะ
ตั้งแต่เรื่องประกาศราคาเรื่องของการขนส่งเรื่องอะไรต่าง
สารพัดเยอะแยะไปหมดแต่สรุปได้ตรงนี้ครับ
ตรงที่บอกว่าถ้าไม่มีการกันทิพย์ ความแตกต่างต่อลิตรเนี่ยมันประมาณสิบบาท
ถ้าเป็นแก๊สนี่นะบวกอะไรสารพัดไปแล้วเนี่ย
มันประมาณเกือบยี่สิบบาท นี่คือสูตรที่มาเดี๋ยวแน่จริงใครไม่แน่
ใครแก้จริงแฉมานะครับเดี๋ยวผมจะแฉกลับ นะครับ
ผมเตรียมชาร์จมาเยอะแยะเลยครับต่อเลยครับ
ขอโทษอาจารย์ด้วยนะฮะ วันนี้ระดับเบ้งมาช่วยทำให้เลย
ดูโรงกลั่นน้ำมันหกแห่งของไทยนะครับ มีกำลังการผลิตเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
พี่ไทยเอ้ย ใครก็ตามที่มีอำนาจในแผ่นดินนี้
ทำไมต้องเอาไปกันเมืองนอกวะ ผมถามดังๆแบบสรัญวุฒินี่เลย
กราบขอประธานอภัยนะครับผมไม่ได้ใช้วาจาไม่สุภาพนะ
แต่มันเจ็บปวดแทนคนไทยทั้งแผ่นดิน ดูนะครับ มีตั้งแต่ไทยออยล์

กำลังการผลิตในไทยเกินตั้งสามสิบ
แต่มึงเอาไปกันไปแยกการ์ดที่ต่างประเทศ

พี่น้องรู้จักคำว่าค่าพรีเมียมไหม

กูจะบวกค่าไปเที่ยวต่างประเทศ
บวกค่าโบนัสสิบปีไอ้สิบเดือน

ใส่ไปในค่าพรีเมียม
เดี๋ยวไปชาร์จที่พี่น้องประชาชนคนจนตาดำทั้งแผ่นดิน

เทวดาฟ้าดินสาธุ

ดูนะครับปีห้าเจ็ดมีกำไร สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้าน
ขณะที่ราคาถูกกดแค่สิบบาท

พอปล่อยลอยตัวปู๊ดกำไรขึ้นเป็น เก้าหมื่นสี่พันแปดสิบสาม ล้าน
แล้วมีการไปแก้งบดุลนะครับ

งบนี้ถูกปรับปรุง

ทิพย์ นะครับมีการใช้ต่อวันเท่าไหร่ต่อปีเท่าไหร่
จำนวนน้ำมันที่ผลิตได้ต่อปีเท่าไหร่จำนวนที่ใช้เท่าไหร่
และคิดเป็นเงิน สามหมื่น ไอ้ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ล้าน
ต่อปี ไอ้นี่เฉพาะทิพย์นะครับ สามแสนกว่าล้านต่อปี
ยังไม่สะใจมาดูมาดูตารางของเรื่องการ์ดต่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง การ์ดนะครับดูไหมครับ
จำนวนที่ใช้อะไรทั้งหมดผมลงลึกเลยนะสุดท้าย
ฟันไปเหนาะๆนะมาค่าทิพย์ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท
ไอ้ใช่แน่จริงเถียงมาเลยนะครับว่าถ้าไม่ใช่เดี๋ยวตัวเลขเรามาเจอกัน
และถ้ามีโอกาสนะผมจะ ลากไส้เรียกมา ตั้งกระทู้สดเลย
มาเจอกับซาลันพุติจะได้รู้ว่าของจริงเป็นแบบนี้
อะไรสารพัด ผูกขาดหมดเลย เอาไปคนเดียวสามล้าน
ใช้สามล้านในประเทศไทยคนไทยใช้แค่สองล้าน
มึงไม่แบ่งเลยสักล้านหนึ่งมึงไม่แบ่งเลยมึงเอาไปหมด
แต่ซื้อราคาถูกต่ำกว่าสิบบาท
ถ้าคิดเป็นตัวเลขกำไรออกมาเนี่ยกรณีอย่างเดียว ฟันไปสี่แสนกว่าล้าน
สี่แสนกว่าล้านเลยนะครับเห็นไหมครับ
นี่มันโกงกันชัดรวมตัวเลขคร่าวนะฮะหนึ่งล้านล้าน
แล้วอวดว่าโอ้โหใจดีบริจาค สามพัน ล้านนะ
บริจาค สามพัน ล้านโคตรใจดีเลยขออนุญาตประธานอภัยด้วย
ดูนะครับคิดเป็นตัวเลขสัดส่วนออกมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เห็นไหมครับ
แล้วขึ้นมาสองตัวเดียว มันน่าโมโหมากมันเท่ากับอะไรรู้ไหมครับกรณี
เขาเรียกว่าดึงขนหน้าแข้งมาหนึ่งเส้นหั่นเป็นร้อยชิ้นแบ่งไปชิ้นเดียว
นี่คือการเปรียบเปยให้เห็นภาพว่า
มันเอาเศษของเศษของเศษเศษเนื้อข้างเคียง
โยนให้คนจนทั้งแผ่นดิน
แล้วอวดเอาหน้าเอาตาสร้างภาพจัดฉากเก่งที่สุด

ดูต่อไปนะครับกองทุนนี้เพื่อใคร
โอ้โหนี่เป็นวงจรอุบาทเลย
วงจรอุบาทพี่น้องเอ้ย
กองทุนพลังงานกองทุนน้ำมันที่ตั้งขึ้นมา
เป็นหนี้บักโกรกเป็นแสนล้านเนี่ย

เริ่มตั้งแต่รัฐปล่อยให้โรงกลั่นมีการกลั่นทิพย์
โกงประชาชนตั้งแต่ค่ากันไม่จริงขนส่งไม่จริงอะไรไม่จริงบวกหมด

เสร็จปุ๊บนะครับก๊าซน้ำมันก็แพงเกินจริง

ไอ้นี่วงจรที่ประชาชนเดือดร้อนเลย
ยิ่งกว่านั้นนะครับรัฐเก็บเงินเข้ากองทุนนะฮะ
ลีดจากค่าน้ำมันที่ชาร์จเอาไว้สูง

ชาวบ้านก็ดีใจโอ้ยฉันจะได้ใช้เงินแล้ว
รัฐบาลช่วยเอาเงินเข้ากองทุนมาอุ้มราคาให้ฉันมันบ่แม่นมันไม่ใช่ตามมาดู
เกิดอะไรขึ้นครับ โลกันเสวยสุขครับรับสองเด้ง
เด้งที่หนึ่งค่าการทิพย์กำไรพุ่งเลย
อวดเลยโอ้โหปีนี้กำไรโชว์ผลประกอบการเป็นแสนล้าน
ชาวบ้านขาดทุนบักโกกเป็นหนี้ท่วมฆ่าตัวตายแต่ลงกันรวยรวยรวย
ชดเชยอันที่สองนะครับเด้งสองก็คือ ได้รับเงินชดเชยจากกองทุนอีกเว้ย
รัฐบาลบอกเฮ้ยลดสักสามบาทห้าบาทได้เลยครับแต่ไปเอาเงินกองทุนมาชดเชยลงกันซะดีๆ
กลัวอะไรมันว่าลงกันปิดแม่งเลย ใช้กฎหมายบังคับเลยรัฐบาลถือหุ้นใหญ่
กลัวอะไร กลัวอะไร นายกต้องจัดการเด็ดขาดนะไม่งั้นผมจะกล่าวหาว่ามีส่วนได้เสียนะ
ท่านนายกรับฟังไว้เต็มๆนะ แล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
รัฐเป็นหนี้บักโกรกจากค่ากันทิพย์ รวมประชาชนก็เป็นหนี้
แล้วปล่อยให้ขึ้นราคาเสร็จแล้ว หาเงินกู้มาจ่ายโรงกลั่น
มันเจ็บปวดไอ้หนี้ทิพย์อะเอ็กจ่ายได้ยังไงไปหาเงินกู้
ธนาคารเขาก็กลัวเขาไม่ให้กู้ พี่น้องครับกราบเรียนท่านประธานผ่าน
ถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน ถ้าผมเป็นนายกผมจะทำไงรู้ไหมครับ
อ้าวในเมื่อมึงเป็นหนี้ทิพย์แปลว่าหนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความจริง
วิธีทำทำไงรู้ครับถ้านักเลงโบราณเคยเล่นไฮโล
เวลาเล่นไฮโลนะครับไม่มีเงินวางแทงแต่ปากแทงปาก
ขอประธานอภัยนะไม่ใช่ไม่สุภาพนะแต่บอกให้ชาวบ้านเข้าใจง่าย
เขาเรียกแทงปากจ่ายตีน มันไม่ต้องจ่ายเลยไอ้โรงกลั่นบ้าบอ
มึงมีหน้ามาเอากูว่ามึงไม่เอามึงติดคุกกระบุญแล้ว นี่ฝากไป
ถึงนายกอย่ายอมนะทุบโต๊ะเลยท่านไม่ได้มีส่วนเอื้อเขานะ
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะทุบเลย เอาต่อเลยครับ
นี่ไงบอกแล้วไงแบงค์ไม่ให้กู้ นะโรงกลั่นก็เป็นหนี้ทิพย์
เอาผ่านเลยท่านครับขยี้ไปแล้ว
ดูนะครับ เอาละครับ
ชาร์ตเมื่อสักครู่นี้ผมกำลังจะบอกกับท่าน ประธานผ่านไปถึงนายกรัฐมนตรี
ว่าเรื่องพลังงาน สงสารประชาชนผู้ลำบากยากจนเถอะครับ
ผู้เสียภาษีวันนี้ ไม่มีอำนาจ แล้วก็ถูกกดหัว
ประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัส รัฐบาลจะปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้
เศรษฐกิจพังพินาศทั้งระบบ
ผมอยากให้เอาเงินส่วนนี้มาช่วยแก้หนี้ให้คนไทยทั้งแผ่นดินก็ยังดี
มาช่วยเกษตรกรก็ยังดีแต่ไม่ใช่ปล่อยให้พวกเสือ
ไม่ใช่นอนกินนะเสือหลับกิน กินต่อเนื่องไม่มีวันหยุด
เสือนอนกินเวลามันนอนเนี่ยมันยังไม่ได้กินนะแต่อันนี้มันหลับแล้วมันกินตลอด
อันตรายมากฝากถึงท่านประธานด้วยครับ เอาละครับ ขอเข้าต่อไปเลยครับอันนี้

ระวังคำหยาบหน่อยนะครับ กราบกราบขอประทานอภัยถ้าคำไหนหยาบถอนเลยครับท่านประธานครับ
เป็นอัตโนมัตินะครับสารวุฒิไม่สนใจเรื่องการที่จะไปพิพาทเรื่องแบบนี้
ถอนเลยครับเพื่อประชาชนเป็นที่ตั้ง อาณาจักรแสนล้านขุมทรัพย์ ของบิ๊กป้อม
แล้วก็บอยเรือดำน้ำ อาณาจักรเขามีอะไรบ้างครับ
ที่จริงมันมีอีกแผ่นหนึ่งโทษนะฮะ ไม่ไม่ใช่แผ่นนี้ อยู่ข้างหลังนี่พี่ เอออยู่ตรงหลัง
อ้าวงั้นเอาแผ่นนี้ขึ้นก่อน ขอประทานโทษนะครับ
เพราะว่าตัวแสดงนี่เป็นตัวแสดงกิตติมศักดิ์ บางทีก็ขัดขัดข้องข้องไปบ้าง
แหล่งยึดหลังจากยึดอำนาจนะ ป้อมเอื้อกลุ่มบอยสกาย
สยายปีกสยายปีกยังไงดูนะครับ ตั้งแต่เรือดำน้ำที่จอด
นิ่งนอนอยู่ใต้น้ำเพราะไม่มีเครื่องยนต์ขยับไม่ได้
แล้วก็ขยายปีกไปเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

นะครับเสร็จหมดเสร็จกลุ่มนี้หมด
ตอนนี้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของสนามบิน
ไปดูเรื่องน้ำที่เกี่ยวข้องกับน้ำที่เป็นข่าวดังอยู่นี่แหละครับ

แล้วก็งาบเรื่องสัมประธานต่างแล้วก็งับงาบอบรมสัมมนา

นี่นะครับผังอำนาจของกศธช.
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นพอพานพลตำรวจเอกพอพานผมไม่เอ่ยชื่อนะครับพอพานนะ
เป็นสนิทกับใครไปคิดเอาเอง
ดูนะเขาจะมีดูแลกองทุนยูโซ
กองทุนดีอีโอ้โหสบายเลย
กศธชจัดกำไรแบ่งออกมาให้ปีปีหนึ่งเยอะมาก
และตรงนี้กูใช้แบบมือเติบ

ดูนะครับประวัติแก๊งของบอยหลังคอสชยึดอำนาจตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงหกห้า
ป้อมบอยปล่อยให้งาบงานวันนี้นะฮะ
ตัวเลขค่าเข้าที่เก็บได้ยังไม่ครบนะจริงๆมันทะลุแสนล้านไปแล้ว เก้าหมื่น

เกือบแสนแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย

โครงการมีอะไรบ้างเยอะแยะเลยผมไม่อยากเสียเวลา
เดี๋ยวกล้องซูมไปหน่อยนะครับซูมไปเลยนะครับ
ในนี้รวมทั้งเรือดำน้ำรวมทั้งอะไรต่างนะฮะหลายหลายหน่วยงานนะครับ
ครับต่อเลยครับ เวลาจำกัดเสียดายจังเลย
อ้าวทีนี้มาดูโครงการที่เฉาโชว์เลยหนึ่งเก้าหนึ่ง
ใช้งบประมาณ เจ็ดพันเก้าสิบห้า ล้าน
โอ้โหสะใจเลยโครงการนี้
ต่อเลยครับหึงตั้งแต่วันเริ่มประกาศโครงการเลยนะครับ

เพื่อให้บริษัทที่จะได้เป็นที่ปรึกษา ได้รับงานนี้
เพราะไอ้ที่ปรึกษานี้เป็นกุญแจสำคัญที่จะได้งานใหญ่

มีไอ้บังมีไอ้สุทธิผมไม่รู้นะสุทธิใครบังใครนะ
ไปดูซูมมาเองแล้วกันเพราะขี้เกียจโดนฟ้อง
ไอ้บังไอ้สุทธิเป็นบังนี่ที่ปรึกษานะ
สุทธิที่ปรึกษาบางเป็นบริษัทที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการประมูล
ชื่อบริษัทสูบสุสุพีจุดจุดจุดจุดจุด
หรือไม่เออแน่จริงฟ้องมานะ
ดูนะครับไอ้บังไอ้บอมไอ้เก่งนะครับไอ้เฮ่
ครบทีมเลยครับมีไอเอด้วยนะครับ
นี่เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้จักเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแฉอีกที

มาดูนะครับแก๊งบอยสุมหัวแก้ทีอาร์หัวประมูล
โอ้โหอันนี้โคตรมันเลยเดี๋ยวจะอธิบายว่า
มันมันล็อกสเปคยังไงแล้วมันลดสเปคยังไง
นี่ดูฮะบริษัทมันเครือข่ายมันโยงกันหมดเลย

ถ้าเกิดรัฐบาลไม่รู้พลเอกประวิทย์ไม่รู้มาเอาชาร์ตนี้ไป
อย่าแกล้งโง่มันหัวกัน
ผมสงสารประเทศไทยงบตั้งเจ็ดพันกว่าล้าน
นะครับท่านดูวงจรการหัวนะครับตั้งแต่ไอ้บอยสกายตัวหัวโจกใหญ่

นี่เขาเรียกว่าซุ้มแก๊งบอยงาบทุกงาน

แม่เวลามีเยอะกว่านี้มันมากเลยเสียดาย

นี่มันเป็นชะตากรรมสลันวุฒิต้องเจอแบบนี้
เดี๋ยววันหลังผมจะแฉเวลาจะแถลงข่าว
จะบอกหมดเลยว่าใครทำอะไรกับสลันวุฒิไว้ตรงนี้
สตชสอบพบเอกสารหลุดจริง แต่ไม่มีผู้กระทำความผิด
เฮ้ย เอกสารหลุดแต่ไม่มีคนผิด อะไรวะ
นี่คือประเทศไทย นี่ถ้าไม่ใหญ่จริงทำไม่ได้
นี่ไงหลักฐานเอกสารหลุดเนี่ยดูเป็นตั้งเลยเห็นไหมครับ
กล้องซูมเลยนะครับเป็นตั้งเลยเอกสารเนี่ย
ล็อกสเปคใหม่ได้เขียนใหม่ได้อะไรตกแก้เลย
และรับรองวันยื่นผ่านฉลุยผ่านฉลุยผ่านฉลุยครับ ต่อ
กรรมการจัดซื้อเอื้อแก๊งบอยแดกให้เต็มที่
โอ้โหสาแก่ใจใช้คำนี้ถูกใจมากเลย
กรรมการชุดเก่าต้องยอมรับนะให้เครดิตไปเลยก็ได้
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไอ้บิ๊กแป๊ะเนี่ยนะ
เขาก็ใช้สเปคหินไม่กล้าแก้สเปค กลุ่มไอ้บอยนี่แดกไม่ลง กินไม่ลง
ก็เลยเปลี่ยนแม่มทั้งชุดเลยกรรมการเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด
คราวนี้ลดสเปคเลยนะครับเปลี่ยนใหม่เลยครับนี่ไง
ต่อเลยครับหลักฐานมีนะครับนี่นะชื่อกรรมการนะครับ
ดูเลยนะครับแก๊งบอยโกงเพิ่มราคากลางหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านนี่เฉพาะราคาซอฟต์แวร์ตัวเดียว
ของเดิมนะครับเวลาเขาจะทำวิธีการโกง เขามีการปล่อยทำคล้ายๆกับเขาเรียกประชานิยม
ปล่อยครั้งแรกนี่นะครับก็มีสามบริษัทนี้ โชว์เลยครับนี่คือใคร
กลุ่มบอยทั้งสิ้นเลยสามบริษัทซูมไปเลยนะกลุ่มบอย
อยากให้บอยเอาไปด้วยนะครับแล้วมาชี้แจงหน่อยนะว่ามันจริงหรือไม่จริง
ปีหกสี่นะปกปิดที่มาราคากลางนะครับปกปิดว่าไม่ใช่ของสามบริษัทนี้
เพื่ออะไรครับเพื่อซ่อนไอ้ตัวที่แก้ซอฟต์แวร์ไอ้ตัวนี้ที่ถูกตัดออกไป
ตัวปัญหาเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังต่อเลยครับ
ปีหกสามนะครับนะฮะดูนะครับปีหกสามไม่มีการแทรกข้อความนี้
เพราะบิ๊กแป๊ะอยู่มันทำไม่ได้ นะครับแล้วก็เลยปีหกสี่มีการปล่อยประชาพิจารณ์หลอก
แรกมีปล่อยสองชุดนะครับชุดหนึ่งปล่อยรอก่อนให้แมงเม่าบินมาดู
มีสากลยอมรับมีงานวิจัยรองรับ บอกว่าไม่ได้
แก๊งไอ้บอยบอกว่าเดี๋ยวแก๊งบอยเขียนเอง ซอฟต์แวร์นี้กูต้องเขียนเอง
เพราะกูเขียนเองจ่ายถูกมากและกูแก้ได้ตามที่กูต้องการ
และงานที่กูชนะแน่ถ้าแก้มาตรฐานซอฟต์แวร์อันนี้
แก้มาเป็นตัวนี้นะครับต่อเลยครับ
ผมจะไล่เวลาให้เร็วที่สุดเลยนะครับ
แล้วก็เมื่อประมูลครั้งเดียว เจ็ดพัน กว่าล้านงาบไม่ได้
เฮ้ยไม่เอาเว้ยเจ็ดพันกว่าล้านงบมันใหญ่
แล้วมันตกสเปคตัวเดียวก็ตกหมดอ้าวงั้นแก้เป็นสามบิตไปเลย
ที่หนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเป็นงานระบบ เห็นไหมครับมันแดกง่ายหน่อย
ที่สองก็เป็นงานระบบแต่ให้แยกไว้เผื่ออันแรกตกอันสองก็ยังได้
ตัวปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับ
เพราะถ้าใครได้เบอร์หนึ่งไปแล้วไม่ได้เบอร์สาม
ไม่ได้เบอร์หนึ่งระบบของใครทำมาวะ
ถ้าระบบเขาไม่ได้ทำแล้วเขาจะมาดูแลระบบได้ไหม
นี่ถูกโกงราคากันแย่หรือทำได้ยังไงครับ
แบ่งเป็นสามบิตเพื่องาบงานนี้ให้ได้

ท่านจะรู้หรือไม่รู้แต่ผมเอาความจริงมาแฉแล้ว
ผมไม่ได้ว่าท่านโกงนะฝากไปดูด้วยนะ

เนี่ยแฉวงการวงจรแก๊งบอยงาบนะฮะ
งบยูโซ่ เจ็ดพันเก้าสิบห้า ล้าน

เริ่มจากใช้งบกองทุนยูโซ่เลยครับปั้น นะครับกองทุนนี้จะปั้นโครงการหนึ่งเก้าหนึ่ง จัดตั้งที่ปรึกษา
สตชบอกว่ายอมรับผลสอบแต่ไม่มีคนผิดเว้ย
จากนั้นทำไงรู้ไหมครับ สเปคหินแดกยาก สมัยบิ๊กแปะเปลี่ยนใหม่เลย
เลย จากนั้นนะฮะก็ลดสเปค ที โอ อาร์ เห็นไหมครับ จนเข้ามาสามารถแบ่งประมูลเป็นสามบิต แล้วก็ให้ทำได้
เวลาหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเวลาที่เขาจะให้ใช้ห้าปี มันหมดเวลา
มีคำสั่งจากผู้ใหญ่ที่มองไม่เห็นนะครับผู้ใหญ่ที่ไม่เคยรู้อะไรเลย
บอกว่าให้รีบปิดโครงการซะให้รีบเร็วทำเถอะนะฮะ
พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บกองทุนนี้ มันก็จะงาบงบเงินทอน เจ็ดพัน กว่าล้าน
คูณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สองพัน กว่าล้าน มันเป็นสัจจะโจรที่สุดท้ายก็ส่งมาให้
คนนี้นะครับผมไม่ทราบว่าใครถ้าไม่ได้ก็กราบขอประธานอภัย
วันนี้ต้องตั้งข้อหาไว้ก่อนเดี๋ยวท่านชี้แจงนะเขาเรียกว่างาบเงียบ
มีงานวิจัยรองรับมีเขาใช้กันทั้งโลก ไม่ได้ต้องเอาซอฟต์แวร์ที่แก๊งบอยเนี่ยนั่งสุมหัวกันเขียนเนี่ย
แก๊งบอยเนี่ย เปลี่ยนใหม่เลยทุกอย่างจะได้ทำได้เห็นไหมครับ
ใครจะเจ๊งใครจะอะไรกูไม่สนกูไม่รู้กูจะรวยกูจะงาบ
นี่คือแก๊งบอยฝากถึงท่านพลเอกประวิตรจันทร์โอชาด้วยครับ
ไม่ใช่ วงสุวรรณ ต่อเลยครับ

ดูนะครับ งบระบบคอม มันหวานหอมเพราะว่ากลุ่มบอยแก๊งบอยเก่งมากลบไองบไอที
ฟันกำไรเนี่ยห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นเรื่องธรรมดา
ท่านประธานทราบไหมครับว่างบไอทีมันจะกำไรมีหลายมิติที่มันได้
จากตัวมันเองมีกำไรสูงแล้วถ้าสั่งซื้อวันนี้ติดตั้งอีกหกเดือน
ราคาซื้อจริงลดฮวบฮวบฮวบ
เพราะการแข่งขันมันสูงมาก ยิ่งซื้อช้าราคายิ่งต่ำประสิทธิภาพยิ่งสูง
นี่คืองบไอทีดังนั้นกลุ่มบอย ถึงโอชะมากกับงบแบบนี้
ท่านดูนะครับถ้าเงิน เจ็ดพัน ล้านงาบไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เงิน สองพัน กว่าล้าน
ถ้างาบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เกือบ สามพัน ล้านเลยครับ ถอนใครงานนี้แกงบอย
ต้องงาบจนได้แล้วเอาไปทอนใคร ครับต่อเลยครับ
ท่านประธานครับผมเคารพเวลา แล้วก็รับปากท่านเสรีว่า
จะพยายามไม่ใช้เวลาเกินถึงแม้ท่านจะให้เวลา
แล้วโปรดรอนะมีแฉภาคสองมันแน่รวบกินเป็นหมื่นล้านเลย
ผมจะข้ามไปเลยนะครับผมข้ามเลย

และอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการสัมมนา
สัมมนาที่เป็นงบหวานหอมเลยนะครับ
เขาบอกว่ามีค่าส่วนต่างอย่างน้อย
เปอร์เซ็นต์ แล้วเงินทอนเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าครึ่ง

นี่คือมาตรฐานนะครับประเทศไทยนะไม่ใช่มาตรฐานโลกนะ

สัญญาเดิมนี่นะบอกว่าคนที่จะมาทำงานสัมมนาต้องมีคุณสมบัติทำงานไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้าน
แก้ใหม่เลยเว้ยเอาแค่ห้าล้านพอ
ต้องมีระบบไม่ต่ำกว่าจะเปลี่ยนเป็นแค่มีสัมมนาห้าล้าน

นี่นะฮะงานฝึกอบรมดูนะครับเกณฑ์ตาสีตาสามาหาเสียง
นั่งหลับก็มีขออนุญาตกล้องอย่าซูมนะครับอันนี้เคารพคนนอกนะนั่งหลับเลย
คุณยายก็ไม่รู้ว่ามองอะไรอยู่ แล้วบอกว่ามีคอมพิวเตอร์ผมไม่เห็นมีคอมพิวเตอร์สักเครื่องเลยดูสิครับ
ไม่มีแต่จัดฉากให้สวยหรูเลยเพื่อจะโกงโกงค่าที่จะเป็นงบกลาง

เห็นไหมครับ มีทุนมีมีทุนอยู่ ห้า ล้านบาท ยอดขาย หก ล้านขาดทุน
ล้าน แต่มาวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ มียอดขายกว่าหมื่นล้าน
เข้าตลาดทรัพย์รวยอู้ฟู้เป็นหมื่นล้าน ถ้าไม่ใช่ยุคมีเผด็จการยึดอำนาจเนี่ย
ทำไมไม่ช่วยสารวุฒิบ้างล่ะ ทำไมไม่ช่วยคนไทยทั้งแผ่นดินบ้างล่ะ
กราบด้วยนะครับ ต่อเลยครับ ดูนะครับการจัดสัมมนานะมีหนึ่งวันมีสองวัน
เอาดูชาร์ตดีกว่าสีน้ำเงินที่คือราคากลางสีส้มนี่ครับคือใช้จริงสีดำที่เงินทอน
เห็นไหมครับทุกชาร์ตเลยมีตั้งแต่นะฮะข้างบนข้างล่างคืออะไรค่าอาหารกลางวัน
เห็นไหมครับมีค่าเช่า เครื่องคอมพิวเตอร์เฉพาะค่าเช่าเครื่องสามร้อยสี่สิบล้าน
ถ้ารวมหนึ่งวันสองวันเนี่ยตกสี่ห้าร้อยล้านทำไมไม่ซื้อคอมแจกไปเลย
เช่าอย่างเดียวสี่ร้อยกว่าล้านน่ะเช่าอะไร เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมในภาพ
นี่เหรอเห็นไหมครับ แล้วก็เนี่ยนะมีดูสิครับค่า
ประชาชนเข้ามาฝึกอบรมสามร้อยบาทต่อวัน
กฎหมายแรงงานบอกสามร้อยแปดสิบนี่ให้สามร้อยทำไมรู้ครับ
ถ้าประชาชนอยากมาเออถ้าไปขอให้ชาวบ้านมามาหน่อยลุงลุง
ช่วยหน่อยนะวันนี้ไม่ต้องทำนามาสัมมนาหน่อยจ่ายเต็มครับ
วันละสามร้อยเท่าไหร่จ่ายเต็มกลัวถูกโวย
แต่ถ้าชาวบ้านบอกขอฉันไปด้วยได้ไหมเนี่ยฉันอยากมาฉันอยากได้เงิน
ตัวเด็ก แต่บางคนบอก ไม่ว่างอะแต่ก็อยากได้ตั๋วก็ตั๋วทารกแล้วกัน
เองเอาบัตรประจำตัวมานี่เขาทำกันแบบนี้นะครับ
ฝากไปดูด้วยครับต่อเลยครับ
เหมือนกันฮะอันนี้สองวันหนึ่งวันเห็นไหมครับตัวเลขไม่แตกต่างกัน
แต่สองวันมันดีกว่านั้นตรงไหนรู้ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งมาวันเดียวพอ
จ่ายวันเดียวจบนะ เอ็งเซ็นชื่อสองวันไว้เลย ถ่ายรูปด้วย จัดฉากถ่ายรูปเลย
นี่ยังไงล่ะสองวันเหลือวันเดียวต่อเลยครับ

แก๊งบอยเฉานะฮะตั้งที่ปรึกษา กูคิดกูทำกูกินรวบที่ปรึกษาก็แตงบอยเป็นคนตั้งนะ
วันที่สามสิงหานี้จะมีประกาศนะให้มีการประมูลจัดซื้อจัดจ้าง
ตามดูนะครับว่าแก๊งนี้งาบได้แน่นอนแต่ถ้าช่วยคนไทยทั้งแผ่นดินหยุดเถอะ
อย่าให้มันงาบเลยผมจะตามจิกให้ถึงที่สุดนี่คือสารวุฒิครับ

สงสารประชาชนผมจะสรุปแล้ว ลำบากยากจนมาก
ผู้มีอำนาจอนุมัติและกินหัวคิวกันสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
งบพันแปดร้อยล้านแต่กินกันไปเก้าร้อยกว่าล้าน
ตัวเลขไม่ต้องเชื่อผมนะนักเลงเขาบอกว่าไม่เชื่อไม่เป็นไร
อย่าลบหลู่ไปติดตามดูต่อเลยครับ
หมดเวลา สุดท้ายนี้ลอร์ดแอสตัน
จบแล้วครับ จบจริงๆ ลอร์ดแอสตันบอกว่า
อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เมื่อไหร่ก็ตามใครที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
รับรองได้เลยครับ มีโอกาสที่จะ
เป็นหรือไม่ไปคิดเอง และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากว่า
ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรี
ผู้มีอำนาจทั้งแผ่นดิน
คนไทยทั้งแผ่นดินฝากผมมาบอกว่า
วันนี้พวกเขาลำบากยากจนเหลือเกิน เศรษฐกิจทรุด
พังพินาศ แค่ท่านยึดอำนาจมา
ก็ถือว่ามีความผิดแล้ว ถ้าตามกฎหมายยึดไม่ได้นี่
เป็นกระบดนะครับโทษประหารชีวิต แต่การยึดอำนาจไปแล้วเนี่ย
มันก็ยังผิดไม่น้อยกว่า ผิดน้อยกว่าตรงไหนทราบไหมครับ
น้อยกว่าที่ท่านทำให้ประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน
เดือดร้อนอย่างแสนสาหัส วันนี้ฝากเลยครับท่านนายก
ประยุทธ์จันโอชากล้าเลยพลังงานมึงโกงประชาชน
มึงบวกค่าทิพย์กูทุบโต๊ะ นะฮะ
บวกทิพย์ โทษนะครับแบบทางไฮโล
บอกให้ลงกันแบกรับไว้ก่อน อย่ามายุ่งอย่ามาแหยมกับรัฐบาล
เดี๋ยวกูใช้อำนาจรัฐจัดการกับมึงมีมาตรการหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช้เลยครับนายก ถ้าท่านกล้าทุบพวกในทุนเหล่านี้นะ
คนไทยทั้งแผ่นดินจะรักท่านมากเลย และผมเชื่อนะ
ท่านแก้เศรษฐกิจได้ แก้ปัญหาหนี้สินประชาชนได้
แก้ปัญหาเกษตรกรสินค้าเกษตรราคาตกต่ำได้ ผมรับประกันเลยนะครับ
เลือกตั้งครั้งหน้านายกคนต่อไปชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอน
แต่ถ้าไม่ใช่ตรงกันข้ามครับขอบคุณครับ